สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ผมถูกกฎหมายจบ ถ้าฟ้องมาเนี่ยครับ จับเท็จก็เอาอะไรทุกอย่างเอาหมด คือว่า คือเราแบบทำไมเขาต้องมาทำกับเราอย่างนี้ไงแบบมาพูดว่าหวยเกินหวยขาด

เอาเอาตรงนี้ใกล้ๆก็ได้อยู่คนเดียว หลังจากสอบสวนข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างไอ้ร้านนับหนึ่งมันก็มาพอมาปั๊บได้ยินเสียงพนักงานสอบสวนข้างล่างที่เป็นผู้หญิงบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาไปขึ้นที่อื่นนะคุณจะรู้ไหมล่ะว่าหวยคุณนะหายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณทำไมไปแจ้งความก่อนอะไรอย่างนี้นะ แล้วเขามาแจ้งความวันที่สองแล้วมาแจ้งความทีหลังหวย ออกไปแล้ว ใช่ไหม ปกติ ที่เราไปพูดว่า หวยเรา ถูกไง

มันอยู่ที่ผมอีสามเข้าล็อกเลยไง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้กลิ่นอายเดิมๆไหมคะ อันนี้คนละคดีนะคะคุณผู้ชมเอ่อที่เราจำกันได้เรื่องหวยเนี่ยเราจะเรียกกันว่าหวยสามสิบล้านแต่คือ
การถูกลอตเตอรี่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่หวยใต้ดินนะคะคือเราจะเรียกกันว่าหวยสามสิบล้านอันนั้นก็ยังอยู่ในระหว่างการ การดำเนิน

ฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าไม่ได้จะขายให้เลยอันนั้นน่ะเนี่ยก็รอดูอยู่เนี่ยไม่ได้จะ

ขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสียขับลมแน่นท้องเสีย
หาเพราะว่ามันเหมือนกับมันทบกลับอะค่ะคุณผู้ชมเพราะวันที่มีการซื้อลอตเตอรี่ต้องไปดูว่ากู้ข้อมูลคืนมาพิสูจน์ได้ไหมกับอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจได้ไปแล้วตามข่าวนะคะคือโทรศัพท์มือถือของทั้งสองฝั่งทีนี้เรื่องนี้เกิดที่พิษณุโลกพอเกิดขึ้นแล้วสามีภรรยาคู่นี้ทำยังไงอะร้องสื่อแล้วกันเอาตรงๆนะคะคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบสามสิบล้านกับหกแสนนี่หกแสนก็เงินนะคะร้องสื่อแล้วบอกทางราย
การถามตรงๆว่าจริงๆอยากเจอทนายสิทธามากเลยทนายตั้ม มาถูกคนนัดให้เอ้าแล้วทนายตั้มมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
สองท่านที่อ้างว่านี่แหละเราเนี่ยคือคนที่ไปซื้อหวยมา
แล้วถูกรางวัลที่สองสามใบนะคะ
ท่านแรกค่ะเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์ทองโชธนะคะ
แล้วก็ภรรยานะคะครูเจริญรัฐทองโชธ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้กลิ่นอายมาก สวัสดีค่ะทนายตั้ม

แล้วคุณรู้สึกได้กลิ่นอายเดิมไหม
ว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยก็ มันคล้ายๆกันเลย ค่ะ
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวคือต้องเอาให้ชัดก่อน

บอกว่าคุณเชื่อสองท่านนี้เลย

คือต้องมีอะไรที่ต้องต้องสอบให้จริงอีกเยอะครับผม

เต็มที่ถ้าดิฉันเชื่อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่อง

ในขณะที่ตำรวจก็มีข้อมูลทั้งหมดมากกว่าดิฉันนะคะ
แต่ก็เลี่ยงที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ก่อนตอนนี้นะคะ

หมวดดิฉันเหมือนได้สัมภาษณ์คุณลุงจรูน
คือคุณจอมขวัญ คุณลุงจรูนเนี่ยอดีตตำรวจนี่อดีตทหาร
อดีตทหารแต่เวลาเรียกเราจะเรียกหมวดเหมือนกันใช่ไหม?

เออแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นคุณลุงจรูนใช่ไหม

หมวดเทิดศักดิ์ค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ของงวด
สิงหาคมไปซื้อวันไหนคะ

อ่ากรกฎา ค่ะเอา
งี้ฉันถามจริงนะคะคือทุกอย่างฉันอยากจะรู้ทั้งหมดเลยนะคะ
ตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบ
จำได้แน่เหรอคะว่าไปซื้อวันนั้น

ก็ยี่สิบกว่าใบหลายล้าน
ทีก็สามสิบมีแอบไว้

ไม่อยากให้ใครรู้ก็
มันไม่ถูกเราก็ไม่บอกถ้าถูก เราก็ อา

งวดหนึ่งยี่สิบสามสิบใบเลยเหรอ งวดที่ซื้อ ครับ

ถ้าไม่มีก็ห้าใบก็หรูแล้ว
แล้วเวลาไปซื้อซื้อร้านเดียวไหมคะ

แต่ละ งวด เฉลี่ยแต่ละงวดแล้วแต่แวะที่ไหนมีหวยเจอก็ซื้อ

ก็ในร้านนี้ที่ซื้อประจำที่นับหนึ่งที่ไปเนี่ย

ที่จะไปเรื่อยบ่อยทุกเดือนต้องไปดู

ถ้าเจอถ้าเห็นนะก็จะซื้อ

เอ้ยผมได้เลขนี้มาเลขเด็ดเก็บไว้ให้ด้วยมีแบบนี้ไหมคะ?

อย่างนั้นเขาก็มีแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าเลขเด็ด
ผมชอบจะเล่นอยากเล่นเล่นนี้ก็จองห้าใบ

เดี๋ยวนะที่บอกไม่ได้มีร้านประจำว่าจะต้องพุ่งไปร้านเดียว

ฮะ อ่า
เวลาเราไปซื้อไปคนเดียว

บ่อยนะ สองคนสองส่วนใหญ่ไปกันสองคนหรือคนเดียว

คนอ่าก็แอบไม่ค่อยได้เนอะ

น้อยครั้งที่จะไปคนเดียวใช่ไหมคะ
ก็ไปคนเดียวแล้วแต่ใครจะไปซื้อก็ได้ไง

ไปสอง คนเอาแวะดูหน่อยสองคน อ๋อ อ๋อ
รอบนี้รอบนี้ที่ซื้องวดหนึ่งสิงหาคมเนี่ย
แล้วร้านนี้ที่เป็นข่าวกันอยู่ไปกี่คนคะ?

ที่นับมาประมาณสิบสามใบพันหน่อยๆ

เพราะว่ามันมีไอ้นั่นสามใบสามใบ
อาจมีสองแล้วก็มีแปดสิบบาทอีก

ซื้อเป็นเลขชุดกี่ใบมากี่ชุด

สรุปถ้าที่ฉันจะถามว่าตกลงซื้อกี่ใบคะ

จำหน้าคนขายได้ไหมคะ

ร้านที่เป็นข่าวกับเราเนี่ยนะคะ
ร้านถือว่าเป็นร้านใหญ่ในจังหวัดไหมคะ?

เราเราเหมือนกับเรามีจังหวะซื้อไหมว่า

ก็เราไปรอบหลังซื้อหวยชุด

แล้วเขาจะบอกว่าเดี๋ยวหูชุดใหญ่เดี๋ยวจะมาทีหลัง

ค่ะ เราก็ซื้อมาก็จบ

ทีนี้ที่มันถูกที่มันถูกรางวัลที่สองเนี่ย
ตกลงถูกรางวัลที่สองกี่ใบคะ สาม

เราเราซื้อเราซื้อแบบเป็นชุดมาเลยเหรอคะ ครับ

อันนี้ห้าใบแล้วแยกมาสาม

เราขอแยกซื้อแค่สามใบ
เขาก็ขายไงก็ได้มาสามใบ
เดี๋ยวนะตามปกติถ้าเขาจับชุดไว้

จะไปเหลือเหรอ ถ้าหวยเหลือเนี่ยมันก

เริ่มเริ่มรำคาญดิฉันแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ผมพูดบอกว่า

เราเห็นว่าเขาเขารวมกันไว้ห้าใบ ถูกไหม หมวดก็รู้ใช่ไหมว่าห้าใบ ใช่ อันนี้ผมบอกไม่ได้

ใช่ไหมมันเป็นสามใบหยิบมาก็ได้ห้าใบส่วนมากมันจะห้าใบได้
แยกมาสามไง อืมไม่หมดเห็นไหมตอนตอนที่ดูอันนี้นะแล้วที่
เอามาสามใบแล้วรู้ไหมว่ากองนั้นมีกี่ใบ น่าจะเป็นห้าใบอะแหละแล้วผมแยกมาสามและอีชุดที่ผมบอกไง ห้าใบ น่า น่าจะหรือจำไม่ได้เอาดีๆ เดี๋ยวจำได้ว่า
หรือไม่รู้ว่ากี่ใบ มันห้าใบสูงสุดอยู่แล้วชุดหนึ่งห้าใบ อ่า
ผมก็เอามาสามใบ นี่สามใบ อ่า อ่า
เขาก็หยิบให้ผมผมจะมีเองไม่ได้เขาจับมาแล้วก็ แล้ว แล้ว
แล้วเขาทวงไหมคะบอกเออพี่ไม่เอาไปห้าใบเลยล่ะเนี่ยมันรวมกันแล้วเดี๋ยวก็ชุดห้าใบ

เดี๋ยวเราลูกค้าเราแบบเป็นลูกค้าชั้นดีคือเราขอเท่าไหร่เขาต้องให้เท่านั้นเหรอ?
ก็ทุกคนใช่แต่ว่าทุกคนก็มาอย่างนี้เหมือนกันหมดแหละ
เอาเท่านี้ก่อนนะเอาเท่านี้ก่อน
นายสิทธาค่ะคือเมื่อสักครู่นี้ได้พบกันก่อนเข้ารายการดิฉันอยู่แล้วล่ะนะคะ
ตอนนั่งคุยเนี่ย คุณคิดว่าเรื่องนี้พิสูจน์ยากไหม

คือไอ้เอาเรื่องประเด็นแยกหรือไม่แยกก่อนดีกว่า ไอ้ไอ้ ที่แยกหรือไม่แยกเนี่ยมันมันแล้วแต่แต่แม่ค้าเลยอ่าแยกหรือไม่ แยกอะ
แต่ถ้าเกิดว่าแยกมาแล้วเนี่ยยังไงเขาขายราคาเดิม สมมุติว่า ห้า ใบเขาขายใบละร้อย นะครับ อืม
แยกมาสามใบเขาสาม สามร้อยอย่างที่คุยกันอะใบชุดละสองใบที่เป็นคู่เขาก็ซื้อใบละร้อย
ก็แต่ว่าผลรวมยังไงมันก็ได้ชุดละห้าร้อยเหมือนเดิม นะครับถ้าอย่างนั้นผมว่าแม่ค้าเขาไม่ได้เสียเปรียบเขาก็น่าจะ อืม
คือมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ผิดพฤติกรรมการขายหรอกก็เขาจับไว้อะเขาจับไว้เท่านี้
อันนี้เรื่องนี้นะมันเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปสอบพฤติกรรมของแม่ค้าคนนี้แล้ว
โดยเอาลูกค้าหลาย ๆ คนที่เคยซื้อกับเขาเนี่ย ว่าพฤติกรรมของแม่ค้าคนเนี้ยเคยขายแยกใบไหมเพราะบางคนเขาก็ไม่เอาเลยเขาก็จะขายเป็นชุดอะ อา

ใช่ใช่เลยค่ะใช่เลย ใช่ค่ะ ใช่ไหม

นี่มาทางครูบ้างค่ะครูครูก็เคยเป็นลูกค้าร้านนี้แบบไปคนเดียวเคยไหม

แล้วเราเคยไหมคะที่ไปซื้อแบบที่เขาทำไว้เป็นชุดแล้วขอซื้อแบบไม่ครบชุดน่ะ

เคยด้วยเอ้าเอ๊ะแล้วยังไงแล้วเขาให้เหรอคะ?
ให้ค่ะเขาบอกโอ้สำหรับคุณครูนะให้เลยค่ะ

จะเอาสองใบสามใบอะไรอย่างนี้บอกเขาได้เลยค่ะ
ทั้งที่เขาแบบเหมือนกับแบบทำมุมไว้แบบจับเป็นชุดนะนะ

ก็ไม่ทราบเหมือนกันคือเราเป็นลูกค้าแบบสนิทกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้

ครูไปซื้อคนเดียวบ่อยไหมคะ?

ไม่ใช่อะไรคือเวลาไปคนเดียวก็คือเหมือนกับแสดงว่าเขาต้องคุ้นทั้งทั้งสองท่านเป็นลูกค้า

และเขาต้องคุ้นว่าทั้งสองท่านเป็นสามีภรรยา

คือที่ฉันพยายามถามเนี่ยนะคะอยากจะทราบว่าวิธีคิดของคนที่มองว่า
เขาจะจำได้ไหมว่าคนที่แยกกันมาแล้วก็มาด้วยกันบ้างแล้วก็แยกกันมาแล้วก็มาด้วยกันบ้าง
ว่าเขาทราบว่าทั้งสองท่านคือสามีภรรยากัน

ครูซื้อร้านนี้บ่อยที่สุดในพิศนุโลกไหมคะ

เขาก็ขายเยอะเหมือนกันค่ะถ้าเป็นหวยชุดเราต้องการหวยชุดเราก็ไปร้านเนี้ยคือเขาจะเยอะมากเลยอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกอ๋อเหรอทำไมอะ

ไม่ค่ะบางทีมันไม่มีเลขโดนใจอะไรเราเงี้ย เราก็ ไม่ซื้ออ้าว ครู
ครูอยากได้หวยชุดแล้วครูไปแยกชุดเขาทำไมล่ะคะ
บางทีเราถูกใจแค่นี้อะไรอย่างนี้
เอาเท่านี้ เอาเท่านี้ บอกบุญเราคงไม่ถึงอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราเอาแค่เนี้ยอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นอย่างที่ทนายตั้มบอกไหมว่าต่อให้เขารวมไว้เป็นชุดนะแต่เราเอาไม่ครบอย่างเช่นเขารวมไว้ห้าใบ
เราบอกขอสามราคามันจะเท่านั้นราคามันจะเท่าเหมือนกับตอนเป็นเป็นห้าใบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยอมแยกค่ะ แต่เขาจะยอมแยกใช่ไหม ปกติปกติตัวครูเองนะคะเฉพาะครูเลยนะคะเวลาครูไปซื้อร้านนี้ด้วยนะ ครูจะไปซื้อกี่วันก่อนลอตเตอรี่ก่อนหวยออก ค่ะ
ก็บางทีก็วันสองวันก่อนลอตเตอรี่ออกอะไรเงี้ย คือแบบมันจะมีเลขที่เราแบบถูกใจอะไรเงี้ย ก็ซื้อค่ะวันสองวันเองอะ อ๋อ อ๋อ
เวลาที่ไปซื้อชุดเขาแล้วซื้อเขาไม่ทั้งชุดขอแยกชุดเขามาเนี่ย ส่วนใหญ่ไปซื้อวันใกล้หวยออกไหมคะ
บางทีก็ ไม่ไม่ค่อยใกล้อะค่ะ ไม่ค่อยใกล้อะค่ะเขาเขาจะมาหลังจากหวยที่เป็นใบใบหลัก ค่ะ อืม ร้านร้านนี้ คนขายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าลูกเขาสะใภ้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ก็มีแม่ เราเรา เคยซื้อกับหลายๆคนไหมคะหมายถึงว่าไปแล้วเปลี่ยนหน้ามา ซื้อกับหลายๆ
ลูกมั่งได้หมดค่ะ แม่เขา จะแนะนำให้รู้จักหมดเลย นะ หลาย คน แต่เขาจำเราได้หมด รอบ อืม แล้วแล้วรอบที่ไปซื้อเนี่ยที่ที่ได้รางวัลที่สองมาสามใบเนี่ยซื้อกับผู้หญิงหรือผู้ชายคะหมวดผู้หญิงอายุเยอะไหม ได้ผู้หญิง ก็ ก็เยอะแหละน้อยกันเนี่ยประมาณเนี้ยน้อยแต่น้อยกันนี่เขาเรียกว่าพี่ อ๋อ เขาเรารู้จักชื่อเขาไหม รู้จักชื่อสักคนไหมที่ไป ไม่รู้ ไม่รู้อะ

ที่สภ.เมืองพิษณุโลกถูกไหมคะ เราได้ไปแจ้งความไว้ไหมว่าแบบเราถูกหวยแล้วเราเรื่องเจอเรื่องสามสิบล้านทนายสิทธาอะไรเนี่ยนะพอเราถูกหกแสนปั๊บเราไปแจ้งกับเขาไว้เลยไหมว่านี่เป็นหลักฐานนะคะผมถูกจริงๆนะครับเราแจ้งไว้ไหมคะ ไม่แจ้ง ใช่ค่ะ ไม่ได้แจ้งเพื่อนพอเขาไปแจ้งผมบอกไม่แจ้งหรอกมันน้อยเงินยังน้อยอยู่ แหมย่ามใจเหลือเกินแสดงว่าเรา ถูก ตอนที่เราถูกเราไม่ได้แจ้ง อ่า เพราะฉะนั้น ไม่ คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไง ครับไม่ได้ แจ้งละ
ผมไว้เอง เอาแล้วทำไมอยู่ดีเราไป
ที่สามแล้วเขาบอกเหรอว่าเขาจะแจ้งความ ค่ะเขาเข้ามาที่โรงเรียน

ไม่รู้จะไปยังไงดีนะเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ

คือที่มีข้อโต้แย้งกันอยู่แม่ค้าบอกว่า

ไม่ได้แบ่งให้หรือว่าขายเกินมา
นะครับเออเขามีหลายประเด็นนะที่

ซึ่งมันมีผลต่างกันเหรอว่า

ขายก็อาจจะเป็นการรักทรัพย์แต่ถ้าเกิดว่าขายเกินมา

ไม่ได้ขายคือเราหยิบไปเอง

ว่านับสองรอบแล้วจ่ายเงิน
หวยก็ได้มาที่เราเราก็ออกจากร้านไป

เขาแจ้งเราเขาแจ้งความเราข้อหาอะไร

ใช่ไหมผมยังไม่รู้ว่าอะไร

ทำด้วยความระมัดระวัง ที่ที่ตำรวจเขา

เขาก็เซฟตัวเองไว้ก่อน นะครับ อ่า

ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงก็ไม่ต้องไปแจ้งข้อหาเขา

ยังไม่ได้มีพยานใดมานะตอนนี้
ในขณะที่ตัวละครของหวยสามสิบล้าน

กึ่งจะเป็นสามฝ่ายคือต้องมีพยานอีกกลุ่มหนึ่งด้วย

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา

ถูกหกแสนเองเพื่อนบอกให้ไปแจ้งความเอาไว้
ดูเปล่าสามสิบล้านเห็นไหมเป็นคดี

คือมารู้ว่าตัวเองโดนค่ะ

โดยคนที่รับรู้เรื่องนี้เป็นคนแรกคือครูใช่ไหมคะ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

ว่าจะขึ้นร้อยละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

เพราะเงินมันหกแสนอะไรอย่างนี้ไง
พอเข้าไปปั๊บเขาบอกสวัสดีค่ะ
เขาเรียกครูด้วยนะเขาบอกสวัสดีค่ะครูรัฐ

คุณรัฐถูกรางวัลเหรอบอกถูกรางวัลค่ะ

กี่ใบคะ บอกสามใบค่ะ
พอบอกสามใบปั๊บครูรัฐยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลย
ว่าจะพูดว่าจะให้สักกี่บาทอะไรอย่างนี้ไง

หวยเกินไปเนี่ยครูครูหวยเกินหวยเกิน

แฟนเราไปซื้อหรืออะไรหรือเราไม่ได้คนซื้อ

เพราะแฟนบอกถูกรางวัลที่สองเราก็
บางทีรู้จักเขาไม่รู้จักเขามั่งอะไรอย่างนี้

คือเขาเขาใช้คำบอกว่าอะไรคะครู

เกินหวยเกินไปใช่ไหม

เขาพูดหวยเกินหวยแบบเย็บติดจาก
อะไรอะ

หัวสีแดงห้าใบสองใบสามใบ
ยังเป็นห้าแดงอยู่เลยห้าใบอย่างเงี้ย มันมันจะเขียนไว้เวลาเป็นเป็นชุดมันจะเขียนไว้ว่ามีกี่ใบ สองใบ
คุณขายสามใบอะไรอย่างนี้ก็คุยได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้
เราก็บอกคุยคุยกันดีไหมหรือมีอารมณ์
มันชักเริ่มมีอารมณ์แล้วไงเขาพูดบอกโอ้โหพูดไปเรื่อยอะ
เราก็ฟังไม่ค่อยจะทันนะเนอะพวกแม่ค้าเขาพูด
อะไรที่เขาเคยทำอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
ผู้หญิงคนนี้ครูเคยซื้อกับเขาไหมคะ เคยค่ะ
แล้วผู้หญิง คนที่สนิทกันดีด้วยเหรอ ค่ะ สนิทกันดี ค่ะ
ผู้หญิงคนที่ครูรัฐไปเจอเนี่ยหมวดซื้อกับเขาหรือเปล่าคะวันนั้น

เราพูดถึงคนเดียวกันใช่ไหม คนเดียวกัน

แล้วก็เคยซื้อกับคนนี้ของร้านนี้หลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ

ประจำด้วยอ้าวคนนี้เขาเรียกหมวดว่าอะไรคะ
ไม่เขาก็ไม่ ไม่รู้จักผมไง จำหน้าได้ เขา เขาจำหน้าได้
เขาเรียกอะไรเรียกแฟนครูรัฐหรือ อ่า

แฟนคุณรัฐ เรียกแฟนคุณรัฐแต่เรียกคุณรัฐว่า

ครูรัฐทีนี้เรื่องเรื่องวันนั้นเนี่ยจบบทสนทนาที่คุยกับเขาว่าอะไรคะ

บอก มัน อะไรนะ เขาอาจจะซื้อ เขาให้เราอะไรอะเขาเอาอะไรนะ
ไอ้ที่เป็นแพ็คที่ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนต้นคั่วของเขาอะ ต้นคั่ว
แล้วก็มีเลขห้าอยู่ในซองแล้วก็มีลอตเตอรี่อีกสองใบอยู่ในซองอันนั้นน่ะนั่นแหละ
ซึ่งสองใบนั้น เลขเดียวกันกับที่ครูถูกเหรอคะครูได้ดูไหม

ไม่ได้ดูว่าสองใบนั้นคือเลขเดียวกันกับที่ครูถูกหรือเปล่าสามใบใช่ไหม?

ไม่ได้ดูแล้วที่เขาออกมาโชว์เขาต้องการจะบอกอะไรครูคะ
คือเหมือนว่าอ๋อนี่ไงกำลังตามหาอยู่พอดีเลยเลขนี้เกินบอกอะไรวะเลขอะไรเนี่ย แล้วแล้ว
คนแถวนั้นได้มีใครมายืนดูตอนที่เราคุยกับเขาไหมคะ
มีไหมเหรอ รู้สึกว่าจะมีอีกคนนึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบอะค่ะ
แต่ สุดท้ายแล้วก็ คือแบบ ไม่คุยแล้วคุยกันอยู่นานไหมคะ เพราะยืนหันหลัง คุยกับเขา
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ

เขาบอกว่าให้มาเคลียร์

เขาบอกเคลียร์อะไรอะไม่รู้งั้นกลับก่อนนะ
ว่างี้บอกเอาเอาเอามาเคลียร์ด้วยถ้าถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย

อ๋อ เรา ยังไม่ได้ควักขึ้น มา เราไม่ ได้พกลอตเตอรี่ ไม่

อยู่ที่ผมเมียไปตัวเปล่า

แล้วครูรัฐกับหมวดตกลงแล้วรู้เมื่อไหร่คะว่าเขาไปแจ้งความ
เข้าไปวันที่เอ๊ะเขามาหาที่โรงเรียนก่อน
เขาไปถามบอกว่าอ่าครูรัฐว่าไงอะ

อ้าวเรื่องอะไรอะเราก็ว่าอย่างนี้แล้วเพราะเราขึ้นเงินไปแล้วอะ
เขาบอกอะไรนะจะเอายังไง
เขาบอกจะเอายังไงบอกไม่เอายังไงอะ

มันจะให้ผม ไปเคลียร์ เขา ก็ว่า อ่า
ครู คือรางวัลมันออกวันที่หนึ่งสิงหา
ครูไปที่ร้านเขาวันที่เท่าไหร่

วันที่สองแล้วเขามาหาครูที่โรงเรียนวันที่
คือเขาบอกให้มาเคลียร์แต่แฟนไม่เคลียร์ไปขึ้น
เขาไปแจ้งความวันที่เท่าไหร่เราทราบไหมคะ?
ก็เดินเข้าไป
ด้วยว่าเนี่ยเป็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง

ร้อยเวรเขาบอกอ๋อเมื่อวานเขามาแจ้งไว้

ก็ให้ผมไปเคลียร์กับ

ร้านร้านเนี้ย อ้าว ร้านอ่า

อย่างนี้ที่หัวเขาเขากำไปล่ะแล้วผมจะทะเลาะกับเขาตายไหม ต้องทะเลาะกันถูกไหมอ๋อ

เขาไปแจ้งความวันที่ สองเหมือนกัน

แล้วพอขึ้นไปบนโรงพักปุ๊บ
ตำรวจเจอหน้าเราแล้วว่าไงคะ

สับสนมากว่ามันมีผลไหม
เรื่องบทสนทนาของคนสองคน
มันมีผลไหมเวลาดำเนินคดี

มันมีผลไหมว่าใครทำอะไรกับใครก่อนและหลัง

แล้วก็การคุยกันคุยอะไรยังไงบ้าง
จากการฟังที่ทางคุณครูเขาเล่านะครับ
แสดงว่าวันนั้นที่เจอกันที่มีการไปคุยกันวันที่สอง

เขาได้เอาที่บอกว่าต้นคั่วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไอ้สามเหลี่ยมตรงมุมที่เขียนว่าห้าใบ

นั่นแหละแต่คุณครูความใจเขาคือต้นคั่วแต่มันก็คือไอ้ตัวเย็บปิดนี่แหละ

ก็แสดงว่าหวยชุดนี้มันเป็นห้าใบจริงๆนะครับ
ทีนี้เนี่ยผมคาดว่านะเขายังไม่รู้ว่าใครซื้อไปสามใบนี้
ใช่เลยค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าใครซื้อไป
พอครูรัฐไปจุดประกายแบบว่าถูกหวยรางวัลที่สองสามใบแค่นั้นแหละ
เขาก็จุดประกายขึ้นมาเลยหวยหวยเกินหวยหายอะไรของเขาก็ไม่
นั่นแหละพอเขารู้แล้วว่าทางครูเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจว่าทางครู
ครูรัฐเป็นคนซื้ออาจจะจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นสามีซื้อนะครับ
แต่ตอนนี้ข้อได้จริงมันเป็นที่ยุติแล้วแหละว่าเขาได้มีการส่งมอบกันจริง
ไม่ว่าจะเป็นการขายหรืออะไรเกินก็แล้วแต่
ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสืบว่าเราได้ไปตลาดจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องไปหากล้องวงจรปิดแล้วเพราะเขาก็ยอมรับว่ามีการส่งมอบกันแล้วนี่คือประเด็นแรก
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหายไปหรืออะไรยังไงเลยไม่ได้มีการส่งมอบเลย
อันนี้อาจจะต้องไปตามกล้องว่าเราได้ไปวันนั้นจริงหรือเปล่า
ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนเหมือนสามสิบล้าน

คล้ายกับเรื่องหวยสามสิบล้านเลยมีการไปแจ้งความวันที่สอง
นะครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองหยิบเกินหรือว่าไม่ได้ตั้งใจ
จะขายขายอันอื่นขายผิดขายเกินอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีการติดตามทวงถามไหม

หรือมีการแจ้งความไว้หรือเปล่า

ทำไมถึงมาแจ้งหลังหวยออก

คือสมมุตินะคะสมมุติถ้าเขาเกิดมีแจ้งความไว้
วันที่ยี่สิบห้าหรือหลังวันที่หมวดไปซื้อ
อันนี้มันก็มีน้ำหนักน่าเชื่อถือขึ้น แต่

ต้องมีพยานหลักฐานอื่นมาประกอบอีกว่า
ตกลงขายจริงหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจขายลูกค้าเสร็จแล้ว

ถ้าเกิดว่าแม่ค้าอ้างได้นะครับ อันนี้

ถ้าเกิดว่าแม่ค้าทุกคนอ้างว่าขาย
พอขายไปเสร็จแล้วแล้วมาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะขายให้

การตลาดของ การขายลอตเตอรี่ใช่ เลย เนี่ยใช่ เลย ค่ะใช่ เลยค่ะ อ๋อ เข้าใจค่ะ

เราก็ยังงงเราแบบเราเป็นลูกค้า

คือภูมิกับของสพก็บอกนะคะว่าไม่ยาก

มีเวลาจะไปที่สามสิบล้านค่ะ
เงียบไปตั้งนานถึงไหนแล้วนะสักครู่ค่ะ

เล่าเหมือนกันกับทางฝั่งนั้นหรือเปล่านะนะคะ

หมวดจำจังหวะตอนที่ซื้อสามใบได้ไหม

ใครดึงใครนับ
ยังไงอะไรเกิดขึ้นยังไงจังหวะนั้นน่ะ

อันนี้สามใบอันนู้นสามใบ
แล้วก็ไอ้พวกสองใบอ่าสองใบ
แล้วก็อันนี้มาแล้วผมมาดูข้างหน้าข้างหน้าอีก
ใบหยิบได้เลยไงเพราะอย่างละใบใช่ไหม

หมวดชี้หรือหมวดหยิบคะ

อันนี้สามใบ บอกเอานี่สามใบแต่ทีนี้มันเป็นปึก

แล้วแม่ค้าพูดว่าอะไรคะแม่ค้าพูดว่าอะไรตอนที่เราบอกเอาอันนี้สามใบ

สามใบแล้วเหลือสองใบ เขาไม่เอาจริงเขาไม่บอกเหรอ
ซื้อห้าใบเถอะค่ะเนี่ยชุดห้าใบ
คุยกันแล้วสองใบสามใบได้หมดเอ้ย
ใบสองใบได้แยกได้เลย
ผมไปซื้อทุกครั้งทุกเดือนเนี่ยมันแยกมาหมด
แล้วยังไงเขาเขาแกะอะไรยังไงบ้าง เขาก็ต้องแกะไอ้นี้
ไงเขาเรียกอะไรเนี่ยแกะอันนี้

สามใบ เอามาเอามาเนี่ยยื่น

ใบก็เต็มๆเราจะใส่ทำไมใช่ไหม

เขาเป็นคนหยิบแบ่งในชุดให้เราเอง

เพราะเดี๋ยวถ้ากล้องวงจรถ้ากล้องวงจรปิดมา

หรือว่าแม่ค้าชี้อันนี้แล้วเขาหยิบไป

สามใบนี่ไง จำได้ไหม ว่าเราชี้เขาหยิบหรือเราหยิบไปให้เขา จำได้ไหม
สามอันแล้วผมจะจำตรงไหน

งั้นเอาอย่างนี้ก่อนนะถ้าคำตอบคือ
ถ้าคำตอบหมดอย่างนี้คำถามคืออันนี้ก็เรียกไม่ชัวร์แล้วสิ
คือก็อย่างที่บอกคล้ายๆลุงจรูนตรงที่เขาจำความจำไม่ค่อยจะจะได้อะ
คือก็เข้าใจนะว่าซื้อทีมันเยอะซื้อหลายล้านด้วย
แล้วร้านนี้ก็ซื้อมาตั้งกี่ใบเนี่ยทั้งหมดสิบสองใบ
กี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชุดได้นะครับ มันก็จะมีการสับสนได้
แต่ทีนี้เขาก็สับสนโอเคแต่ว่าคนขายถ้าเกิดรู้ว่ามีการเอาไป
ในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ คนขายเนี่ยผมว่านะเขาต้องรู้ดีว่า
ขายได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็หวยเหลือเท่าไหร่ นะครับ อืมอืม
แล้วก็ตรงกับยอดซื้อแต่ละวันหรือเปล่าอันนี้ต้องให้ทาง
พ่อค้าแม่ค้าขายหวยเนี่ยปกติเขาจะทำทำบินพวกนี้หรือเปล่า
ผมไม่รู้นะ ให้เขามา confirm ดีกว่าว่าปกติแล้วเขาจะมีการเช็คกันหรือเปล่า

คือตอนนี้ที่ยังคาราคาซังเขาไปขึ้นเงินแล้วก็จริงนะ
แต่คำถามคือเขาเขาอายัดได้ไหมเขาอายัดเหมือนสามสิบล้านได้ไหม

แต่คนที่จะอายัดได้จริงก็คืออำนาจศาลปปสปปง.

ถ้ามีคนมาอายัดของเขาได้ถ้าเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจอย่างนี้ใช่ไหม

เหลือสองนาทีสุดท้ายเอาเรื่องคุณก่อนสามสิบล้านไปถึงไหนแล้วเนี่ย สามสิบ

มาครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สามเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่ง

ครั้งถัดไปเนี่ยยี่สิบสิงหา แล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ

โอ้โหผมไม่รู้เลยอะคือแต่ผมขอสารแล้วว่า
อย่านัดแค่เดือนละหนึ่งวันขอทีเยอะเลย

ก็มันต้องได้สิครับว่าเอาเอาขอหลาย ๆ วันหน่อยเดือนหนึ่งอะครับ
มันจะได้จบเร็วไม่งั้นถ้าเดือนละครั้งเดือนละครั้งเนี่ยมันเสียเวลา
คดีคุณเนี่ยรอแค่คดีนี้ก่อนถูกไหม?
ถ้าคดีนี้อย่างใดอย่างหนึ่งคดีอื่นค่อยคืบถูกไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆมา เรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ รอ
ก็อยากจะฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าหรือใครที่คิดจะไปโกงหวยคนอื่นนะครับให้
ให้ดูเคสผมเป็นตัวอย่าง
นะครับ มันมันต้องเตือนนะครับ เตือนซะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยตอนนี้มันสามารถถอยหลังได้
แต่ถ้าเกิดว่าเดินไปเหมือนกับคุณครูคนนึงแล้วเนี่ย
มันจะถอยหลังมาไม่ได้แล้วมันจะลำบาก นะครับในอนาคตอืม

เหนือจากคดีนี้มีอันไหนที่ยังทำอะไรอยู่บ้างคะ

ไม่เงียบคือผมก็ทำโครงการเนี่ยนอกจากช่วยเหลือประชาชน

วันวันพฤหัสเนี่ยวันที่เก้าวันที่เก้าสิงหา
ผมจะไปที่นี่ราชลีโรงเรียนครูราชรังสรรค์จอมบึง
ไปไหมว่างไปบรรยายกฎหมายโครงการพี่สอนน้อง

แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วในมุมของคนที่ทำคดีใหญ่มาเรื่องลอตเตอรี่

ก็ตรงกันกับที่ท่านภูมิกับให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็ช่วงโฆษณาช่วงแรกของรายการ
ท่านภูมิกับก็ยืนยันบอกว่าไม่ยากไม่ยาก

แต่ไม่รู้ว่าเราหยิบมาหรือเขาหยิบให้
อันนี้มันต้องมีสับสนกันบ้างนิดหน่อย